กลับมาช่วงนี้ค่ะมาติดตามข่าวของหนุ่มเซอร์เป้อารักษ์กันหน่อยดีกว่านะคะ
ไม่รู้ไปสะบัดต่อไม่รอแล้วนะกับใครหรือเปล่า
เพราะว่าคอเนี่ยเคลื่อนมาเลยนะฮะต้องรักษาเป็นการใหญ่เลยนะคะ
นคลับก็ส่งความเป็นห่วงเป็นใยกันเพียบเลยนั่นเองนะจ๊ะ
ปเดตอาการหน่อยอย่างที่บอกไปกระดูกคอเคลื่อนค่ะของเป้อารักษ์นะคะ
บอกว่าตอนนี้พี่ครับยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
คุยกันหน้าตรงก่อนแล้วกันนะอย่าเพิ่งหันมากนะ

คือต้องพบคุณหมอเพื่อทำกายภาพอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
แต่ว่าบังเอิญช่วงนี้น้องก็ต้องออกไปทำงานเพราะว่า
เกิลใหม่ก็เขาปล่อยมาแล้วคุณ
ชื่อเพลงว่าอะไรรู้ไหมไม่ต้องทำหรอกบุญ
โอ้ชื่อเก๋อีกแล้ว ใช่
เขาบอกว่าจะทิ้งไปก็ไม่ได้จะแบบพักยาวก็ไม่ได้เนาะ
งานกำลังมาน้ำขึ้นก็ต้องรีบตัก
เราไปเจอเป้มาไปอัปเดตกับเป้หน่อยจ้า

แต่ว่าลงมาข้างล่างก็ต้องลองดูครับ

หยุดหยุดพักมันหยุดไปแล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลากายภาพแล้ว
ผมก็ใช้แบบพยายามใช้ให้มันกลับมาเหมือนเดิม

เพราะว่าจะไปอ้างบนเวทีว่ามันไม่ดี

ผมก็ไม่เคยร้องเก่งอยู่แล้วนี่คือปัญหา
แล้วพอไม่เก่งแล้วยิ่งมาเจออะไรแบบนี้อีก

ก็พยายามฝึกแก้ไขมันอยู่ครับ

แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ห้ามกินน้ำเย็น อะอย่าเพิ่งถ่อมตัวไปว่าร้องไม่เก่ง ถือว่าเป็นสไตล์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วกันนะเป้นะ แล้วก็หายไวๆด้วยแล้วกันนะคะ ใครเขาจะไปร้องเพลงมา